มีกลุ่มที่เขาไปกินดื่มในร้านอาหารแห่งหนึ่ง

สุดท้ายเนี่ยพอลงไปเคลียร์กันมีการยิงกันเกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ
เหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้

ฮะวรพงศ์คนเจ็บนะฮะตอนนี้สาหัสนะครับ ค่ะ
คือกระบะคันนี้เนี่ย ที่เป็นคู่กรณีกับเขาเขาวิ่งมา
คือวรพงศ์นี่พยายามจะบอกให้ลงมาเคลียร์กัน
เรื่องอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ แต่ดูเหตุการณ์ตรงนี้ก่อน อ่า
ถอยเข้าถอยออกอยู่อย่างนี้
สุดท้ายก่อนที่กระบะคันนี้จะขับออกไป

วรพงศ์คนเจ็บนี่ก็นอนดิ้นอยู่นะฮะถูกยิงเข้าไป

มีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่จะเห็นเหตุการณ์นะฮะอันนี้เป็นคนที่พยายามมาช่วยเหลือกันนะครับหลังจากถูกยิง

คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงก่อนจะถูกยิงนะ

วรพงศ์นี่เข้ามากับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
นี่ฮะเขาจอดรถกระบะขวางถนนอยู่
แล้วมีกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ถือปืนด้วย

นี่ฮะตีสาม หนึ่งนาที
ของวันที่สิบมกราคมนะครับ
แล้วเขาไปเคลียร์อะไรกันสักพักหนึ่งนะฮะไล่กันไปไล่กันมามีปืนด้วยนะฮะ
ทางฝั่งกลุ่มคนก่อเหตุนะครับ
ทางฝั่งกลุ่มคนก่อเหตุก็นี่เอาปืน

แล้วมีเพื่อนคนนึงเอารถกระบะเนี่ยมารับ
วรพงศ์เนี่ยเหมือนกับถือมีดอยู่ในมือก็พยายามเดินไป

มีคนนึงเอาปืนเนี่ยชักขึ้นมาขู่แล้วก็ไล่ให้ออกไปตลอดเวลา
ก่อนที่กลุ่มสามคนนี้จะกลับขึ้นรถตัวเองนะฮะ
กระบะแคปแบบนี้นะครับ

แต่วรพงศ์ที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสตอนหลังเนี่ย
ก็พยายามชะโงกหน้าตามเข้าไปเคลียร์ที่รถ
แล้วก็เดินอ้อมมาอีกฝั่งนึงนะฮะ

พยายามจะเคลียร์ตรงนี้ต่อนี่แต่เขา

นี่แล้ววรพงศ์ก็นี่ฮะ
ไปขับรถกระบะของตัวเองที่จอดทิ้งไว้นี่

คือเราจะเห็นว่าเขาวิ่งตามไปตามไปเพื่อจะทุบรถใช่ไหม

มีการตบตบตรงประตูฝั่งที่นั่งหลังด้านหลังอะ

มันคือกล้องวงจรปิดตอนแรกที่เราดู ค่ะ

ที่ประตูรถมันยังเปิดอยู่เนี่ยค่ะ

วรพงศ์ก็ยังพยายามจะเคลียร์ให้ได้
กระบะคันนี้ที่มากันสามคนจะขับออกไปเนี่ยค่ะก็เลยมีคนเปิดกระจกแล้วก็
เนี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้ เสียงมาแล้ว นี่จังหวะนี้นะ
ยื่นออกมาระยะประชิดมากนะคะนั่นน่ะ นี่ฮะแล้วหลังจากนั้นก็มีคนวิ่งเข้ามาช่วยเหลือกัน
ค่ะ โอ้โหทุกผู้ชมครับ นี่คือถนนสายหมู่แปด
ตำบลชมัยอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็มาแล้วนะเจ้าโม่งชาวบ้านคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามมาช่วยกันนะฮะ
คนเจ็บตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ มีเพื่อนผู้หญิงที่มาด้วยนะครับ
ก็กรีดร้องนะพยายามโทรขอความช่วยเหลือแล้วก็โทรแจ้งเหตุแจ้งข่าวกัน
ตำรวจสพทุ่งสงศ์แล้วก็กู้ภัยก็มาช่วยนะครับ
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลคือนายวรพงศ์คำดำชูนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อเด่นนะครับอายุสามสิบปี
วรพงศ์ดำชูนี่เป็นน้องชายของนายนารินดำชู
ซึ่งนายนารินนี่เป็นทนายความชื่อดังในพื้นที่นครศรีธรรมราช
เขาถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนนี่ เข้าไปที่หน้าพอดีเลยนะฮะ ค่ะ
แล้วกระสุนนี่ฝังอยู่ในศีรษะ ตอนนี้ยังไม่ได้สตินะครับท่านผู้ชมครับ
นัดเดียวแต่เข้าหน้าเลย ถึงว่าตอนนั้นแบบนอนดิ้นอยู่กลางถนนเลยนะฮะ
ตำรวจบอกว่าจากการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ สอบปากคำพยานแวดล้อมต่างเนี่ย
ทำให้ทราบว่าคนเจ็บ เขาขับรถออกมาจากผับในตัวเมืองทุ่งสงศ์
มากับเพื่อนมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะของคู่กรณี

สามคน ขับไล่ตามมาแล้วมีการปาดหน้ากัน
ก่อนที่คนเจ็บจะจอดรถกลางถนน แล้วก็มีการไล่ตามไปคุยตามไปเคลียร์กัน
แล้วก็ตามภาพแล้วฮะสุดท้ายเนี่ยมีการยิงกัน คนที่เป็นมือยิงนะครับ
ตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วตอนนี้รู้ชื่อทั้งสามคนแล้วนะ
แต่คนที่เป็นคนยิงเลยเนี่ย เป็นทหารพรานด้วย นี่ฮะ
เป็นทหารพรานด้วยนะครับคนนี้ ประจำอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกนะฮะตีสาม ของคืนวันที่สิบมกราคม
วันนี้คุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
เพื่อไปตามความคืบหน้าทางคดีนะครับก็ไปดูที่จุดเกิดเหตุก่อน
เป็นถนนใหญ่สี่เลนนะครับ พื้นที่ริมถนนเนี่ยยังมีร่องรอยคราบเลือดของคนเจ็บหลงเหลืออยู่นะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุบางคนบอกว่าก็ไม่รู้จริงว่ามีอะไรเกิดขึ้น
เพราะตอนนั้นบางร้านเขาก็มีร้านก็จริงแต่เขาไม่ได้นอนที่ร้านกัน
บางคนนอนหลับแล้วอยู่ชั้นบนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
มาทราบข่าวอีกทีก็ตอนเช้า ขณะเดียวกันก็มีฝั่งเพื่อนๆของ คนเจ็บ
ก็พยายามมาสอบถามหากล้องวงจรปิดตามร้านค้าแถวนี้
ตำรวจเองก็มาหาข้อมูลเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดเพื่อเป็นหลักฐานทางคดี
ทีมข่าวเราได้มาก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ค่ะ
พี่ชายของคนเจ็บนะครับก็คือนายนารินดำชู
เป็นทนายความชื่อดังในจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ฮะคุณนริน
คุณนรินบอกว่าตอนนี้น้องชายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
อาการล่าสุดเนี่ยยังหนักนะฮะกระสุนเข้าโหนกแก้มขวา
แล้วเฉียงลงฝั่งท้ายทอยซ้าย กระสุนไปฝังอยู่ตรงท้ายทอย
ตอนนี้แพทย์ยังไม่ได้ผ่าตัดเอากระสุนออก และยังต้องให้มอร์ฟีนระงับอาการปวดทุกชั่วโมง
ถือว่าอาการค่อนข้างหนักแล้วครอบครัวก็เป็นห่วงมาก
ส่วนเรื่องที่ว่าหลังจากเกิดเหตุทางฝั่งคู่กรณีที่ยิงน้องชายมีเรื่องกับน้องชาย
ให้คนโทรมาเจรจากลายเกลี่ย คุณนรินทร์ที่เป็นพี่ชายบอกว่ายังไม่พร้อมจะพูดคุยด้วยนะครับ
ตอนนี้ยืนยันว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมาย
ขณะเดียวกันคุณนรินบอกแม้จะเป็นทนายความแต่ก็ยอมรับนะ
กังวลเรื่องคดี ว่าน้องชายจะไม่ได้รับความยุติธรรม
ติดใจของเจ้าหน้าที่เปล่านะครับวันแรกที่เกิดเหตุเมื่อวานผมเดินทางจากกรุงเทพลงมาถึงที่นี่นะครับ
ก็ไปดูเยี่ยมอาการก็โทรถามเจ้าของสำนวนท่านบอกท่านลาสามวัน
จะกลับมาทำงานอีกทีก็วันศุกร์ผมก็เจ้าหน้าที่ของรัฐคุณมีเหตุพิเศษมีเคสพิเศษอย่างนี้
คุณลาคุณไม่ดำเนินคดียังไงต่อไม่มอบหมายให้ใครดำเนินคดีต่อ
ซึ่งกระบวนการตรงนี้ผมว่ามันล่าช้าเกินไปอย่างน้อยเมื่อเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องสืบหา
ต้องไปจับกลุ่มผู้กระทำความผิดต้องรีบไปหาพยานหลักฐานเพื่อไม่ให้พยานหลักฐานมันสูญหายนะครับ
มีเพื่อนของคนเจ็บนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเป็นหญิงสาวที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะก่อนจะเห็นภาพตามคลิปกล้องวงจรปิด เธอกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับก็เป็นผู้หญิงกันสามคนบวกกับคนเจ็บที่เป็นผู้ชายหนึ่งคน ไปนั่งดื่มกินกันที่ร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่ง แล้วทางฝั่งของวรพงษ์ที่บาดเจ็บเนี่ยเขาทะเลาะกับ แฟนของ
เขาที่เป็นแฟนเก่า เธอก็กลัวว่าจะมีเรื่องรุนแรงก็เลยชวนกันเอ้ยไปข้างนอกดีกว่าออกไปข้างนอกดีกว่าไปกัน เถอะ จากนั้นวรพงศ์ก็มาสตาร์ทรถแล้วก็เหยียบคันเร่งขับรถออกมา แต่เสียงท่อรถกระบะของเขาเนี่ยมันดังมาก ทำให้ฝั่งผู้ก่อเหตุไม่พอใจ มีการตะโค่ะ กนด่าทอกันเกิดขึ้น แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป นะฮะคือทางฝั่งของคนก่อเหตุเนี่ยเขาก็ไล่ตามมา แล้วก็มีวิ
ไล่เดินมาคุยมาเคลียร์ สุดท้ายเนี่ยก็ยิงกัน เขาก็พยายามลงมาเลยค่ะพยายามเหมือนมีปากเสียงกัน ก็ตามในคลิปหนูก็ไม่รู้นะคะว่าหนูยังไม่ได้ดูคลิปเลยค่ะเขา
ก็บอกว่ามึงจะทะเลาะกับแฟนมึงก็ทะเลาะไปแต่ว่ามึงอย่ามาเบิ้ลรถใส่กูอ่าอะไรประมาณนั้นน่ะเขาว่าเดี๋ยวกูยิงมึงนะ
เดี๋ยวกูยิงมึงนะกูยิงมึงตายนะอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่ นี่เรื่องเป็น
แบบนี้นะครับเรื่องจากเสียงรถเบิ้ลเครื่องเสียงดังแล้วฝั่ง
คนก่อเหตุไม่พอใจเธอบอกเธอขอแก้ข่าวหน่อยบางข่าวออกไปว่า
เหตุการณ์เนี่ยสาเหตุก็เพราะว่าตัวเธอหรือเปล่า อ่าวรพงศ์นี่เป็น
แฟนใหม่แฟนเก่าแฟนเก่าแฟนใหม่เรื่องของผู้ชายแย่งผู้หญิงอะไรกัน
บอกไม่ใช่นะฮะเรื่องจากเรื่องเบิ้ลเครื่องรถเสียงดังนะฮะ
พันตำรวจเอกธีรวุฒิเทพเลื่อนภูมิกับการสพทุ่งสงศ์เจ้าของพื้นที่นะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็สืบทราบว่าคนก่อเหตุคือใครตอนนี้รู้ตัวหมดแล้ว
แล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วสามคนนะครับที่ปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิด
ตอนนี้สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วสองคนคือนายเทพนรงพักดีสุวรรณ
กับนายฟาริส หรือว่านายเปรุสนะฮะพร้อมกับอาวุธปืนกึ่งออโตเมติกพกสั้นขนาดเก้ามม.
ยี่ห้อซีแซดซึ่งเป็นปืนจดทะเบียน ที่นายฟารุสนายฟาริสนะครับ
ใช้ก่อเหตุนะฮะ แล้วก็รถกระบะอีซูซูสีขาวคันที่อยู่ในกล้องวงจรปิดที่ขับกันไปด้วย
ไปควบคุมตัวได้ที่ถนนราชดำเนินอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนอีกคนนึงยังจับกลุ่มตัวไม่ได้ แต่เขาติดต่อมาว่าจะมามอบตัววันพรุ่งนี้นะครับ
ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยที่จับกลุ่มตัวได้ณขณะนี้
มีคนที่ใช้ปืนยิงนายวรพงศ์บาดเจ็บสาหัสด้วยนะฮะ ก็คือนายฟาริสนะครับ
ตำรวจบอกว่าทั้งสองคนสารภาพอ้างว่า เมื่อคืนเกิดเหตุตอนที่ออกมาจากร้านอาหารกึ่งผับที่ไปดื่มกินกันเนี่ย
ความจริงเขาเขม่นกันตั้งแต่ตอนอยู่ในร้านอาหารแล้ว แล้วพอขับรถออกมาก็เขม่นกันมาเรื่อย
คือขับไล่ตามไล่คำเมนต์กันมา จนมาถึงจุดเกิดเหตุเหตุการณ์ก็เป็นไปตามกล้องวงจรปิด
มีการจอดรถกระบะขวางถนนอีกฝั่งหนึ่งก็จอดรถแล้วก็ลงมา แล้วก็มีไล่ ยิงไล่ตามกันไล่ทุบรถกัน
แล้วก็เลยยิงใส่กัน โดยหลังจากที่ยิงเขาแล้วเนี่ย
ทางกลุ่มของนายฟาริส ก็เลยขับรถหลบหนีไปคนที่เป็นคนขับรถคือนายเทพนรงค์
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทั้งสามคนนะครับ ร่วมกันพยายามฆ่านะฮะ
แล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่รับอนุญาตเรื่องการยิงปืนด้วยยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
จากการตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิดตำรวจบอกว่าเดี๋ยวมันก็ต้องแยกเป็นหลายคดีนะ
ค่ะ คือใครผิดใครถูกใครหาเรื่องใคร
ใครป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือไม่แล้วก็ยิงกันบาดเจ็บสาหัส
อันนี้เรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องที่ว่าคนบาดเจ็บเองก็ขับกระบะไปจอดปิด ค่ะ
ถนนขวางการจราจรอีกฝั่งหนึ่งก็ขับกระบะ ตามมาแล้วก็มาขวางถนนอยู่เหมือนกันตรงนี้
เดี๋ยวก็ต้องไปแจ้งข้อหาเพิ่มเรื่องจราจรอะไรพวกนี้ด้วย ค่ะ
ทุบรถคมคู่ถ้าทางฝั่งของคนที่ก่อเหตุบอกว่าเขามาไล่ตามทุบรถ
มาไล่ตามข่มขู่ผมถึงได้รถ ก็ต้องไปว่ากันก็ต้องแยกกันเป็นเรื่องไป
ส่วนหนึ่งก็ต้องรอการสอบปากคำคนเจ็บด้วยตอนนี้ก็ยังไม่ได้สตินะฮะ
ยังอยู่โรงพยาบาล พี่ชายบอกว่ากระสุนเนี่ยยังฝังอยู่ที่ไทยทอย อืมนคร